คนที่ทำงานรับจ้างไม่ค่อยได้รับงานจ้างอะไรหรอก
นี้เนี่ยนะคะหลายคนกลัวว่าจะเอาเชื้อมาแพร่ระบาดเนี่ยนะคะ
ยายหลานคู่หนึ่งค่ะจะไปเยี่ยมญาติ

แต่วันนั้นค่ะจักรยานเกิดยางแบน
หลานก็ต้องเดินคุณยายก็ต้องเข็นจักรยาน
ผ่านหน้าร้านซ่อมจักรยานคันหนึ่ง
เขาก็เลยคุณยายเป็นยังไงมายังไง
ก็เลยสอบถามกันจนได้เกิดการช่วยซ่อมขึ้นมา
แต่มันมีรายละเอียดยิบย่อยเล็กน้อย

แล้วขณะเดียวกันน่าดีใจมากที่

คนที่โพสต์เป็นเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
เขาบอกว่าโชคดีนะที่พวกหนูอยู่ร้าน
ถ้าร้านปิดยายคงเข็นไปไกลอีกเลยหลายกิโลเมตร

รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าร้านนะคะ

เดินนำหน้ารถจักรยานยนต์ไปก่อน
หลังจากนั้นคุณยายเข็นตามค่ะ
พอเข็นรถจักรยานตามเนี่ยนะคะ

มองไปที่ล้ออ้าวยางแบน
ก็เลยถามถ่ายคุณยายคุณยายเป็นยังไงมายังไงคุณยายบอก
ยางฉันรั่วยางรถจักรยานของฉันรั่ว
และกำลังจะพาหลานไปหาญาติอยู่ไกลประมาณสองกิโลเมตร
แล้วมันรั่วกลางทางทำยังไงล่ะกลับบ้านก็ไม่ได้
แล้วทีนี้เอาไปข้างหน้าต่อเลยละกันก็ต้องเดินเข็นไปเนี่ยนะคะ
เจ้าของร้านบอกว่าไม่เป็นไรยายมามาเดินปะยางให้
ยายบอกว่าไม่เป็นไรไม่มีเงินจ่ายไม่เอาหรอก
เจ้าของร้านใจดีค่ะบอกว่าทำให้ฟรีไม่คิดเงิน
คุณยายยกมือไหว้ขอบคุณสองรอบ
แต่ถามว่าเรื่องจบแค่นี้ไหมยางปะเสร็จแล้วมันได้แค่นี้ไหม
เจ้าของโพสต์สอบถามเรื่องราวคุณยายต่อค่ะ

ลูกสาวของยายทิ้งให้เลี้ยงมาสี่ปีแล้ว

เพราะที่บ้านตอนนี้ไม่มีข้าวกินแล้ว

จะพาหลานไปพึ่งพาอาศัยญาติ

ฝากให้เอากลับไปกินที่บ้านด้วย
เอาเงินให้คุณยายด้วยจำนวนหนึ่ง
คุณยายน้ำตาไหลเลยนะคะดูช่วงนี้หน่อยค่ะเนี่ยค่ะ เขาช่วยเขาช่วย มีเพื่อนอะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ของ มีพี่ในเฟซเขาให้เงินมาอันนี้หกร้อยคุณยายหนูให้ เขาช่วยเขาช่วย โอ้ไม่ต้อง ไม่ต้องร้อง เขาช่วย มีเพื่อนๆ ไม่ต้องร้องนะหนูไปส่งไหม ไปส่งไหม
เดี๋ยวผ่านมาอีกรอบ
ยายยายผ่านมาอีกรอบยายมาแวะนะเดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนยางให้ข้างหลัง
ดูสิน้ำใจของเจ้าของร้านนะคุณ
คือถ้าไม่ไหวก็จะไปส่งด้วยนะให้ของเห็นของหนักไงไหวไหมเนี่ย
ของหนักเท่านี้และยังแถมควักเงินให้อีกด้วยแล้วบอกว่าคราวหน้าเนี่ย
มาเลยนะเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่เลยไม่ต้องปาดแล้ว
คุณยายร้องไห้เลย คุณยายร้องไห้เลยนะคะ
ใช่ค่ะคุณยายร้องไห้ถึงสามรอบด้วยกันนะคะ
จากครอบครัวร้านจักรยานที่ยื่นมือช่วยเหลือคุณยายแล้ว
ตอนนี้เรื่องราวมันเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
มีคนร่วมกันโอนเงินมาช่วยเหลือคุณยายด้วย
รวมแล้วรวมแล้วตอนนี้อาจจะไม่มากนักประมาณพันกว่าบาท
แต่เจ้าของโพสต์เขาก็ตามไปอีกตามไปถึงบ้านคุณยายค่ะ
ไปเอาเงินจำนวนนี้ไปให้คุณยายอีกแล้วซื้อของไปเพิ่มด้วยเนี่ยนะคะ
และเงินบางส่วนเจ้าของโพสต์บอกว่าจะแบ่งไปซื้อชุดเนธนารีให้กับหลานสาวด้วย
ที่คุณยายขอเอาไว้เพราะว่าน้องไม่มีชุดเนธนารีใส่ไปโรงเรียน
คุณดูสิคนที่เหลือก็เหลือคนไม่มีก็ไม่มีนะคะ
ถ้าใครอยากช่วยน้องเรื่องที่นอนหมอนมุ้งโอนเงินช่วยผ่านเธอได้
แต่เธอบอกว่าถ้าไม่สบายใจโอนเข้าบัญชีส่วนตัวไปเลย
คุณยายก็สามารถซื้อมาให้เธอได้

ใครอยู่ในพื้นที่นครนายกเอาไปให้เขาเลยก็ได้ นะคะ
นี่คือน้ำใจที่เกิดขึ้นในช่วงวิกฤต
มีคนหลายคนคงอยากจะได้เลขบัญชี

เดี๋ยวคงตัดไปให้ในเว็บไซต์ของไทยรัฐทีวีนะ

ทั้งยายหลานคู่นี้นะครับ